คนนี้บอกเลยว่าแทบจะไม่ใช่นักแสดงแล้วค่ะ
แทบจะเป็นเด็กวัดท่านหนึ่งแล้ว
กับพี่อรชรเชิญยิ้มคนสวย
ต้องบอกว่าคนสวยเพราะว่าแฟชั่นแกเนี่ยจี๊ดทุกวันนะฮะ

ชวนคุณแอมแอมไปทำบุญที่วัดเขาพลอยแหวน

พี่อรชรเนี่ยนะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดค่ะ
ทั้งพระบรมศาลีริกฐาตุที่รัตนคีรีเจดี
พระพุทธบาทจำลองที่อยู่บนยอดเขานะคะ

แล้วก็สารเจ้าพ่อเขาพลอยแหวน
ที่นี่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคุณผู้ชม

แล้วพอไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างภายในวัดเสร็จแล้ว

ทำหน้าที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านนักเสี่ยงโชคกันหน่อยนะฮะ
ไปขอโชคขอลาบจากแม่ย่าพุทธาค่ะ
ด้วยการล้วงลูกปิงปองคุณดูเอา

มีหายให้ได้ล้วง
นี่แหละค่ะนะฮะขอจากแม่ย่าพุทธานะฮะล้วงมาเลยหายมงคลหายนำโชค
ลูกปิงปองเขาใหญ่มากเลย ใหญ่ไหม

ส่วนเพื่อนของพี่อรชรพี่แอมแอมเนี่ยล้วงได้เจ็ดก็รวมกันเป็นห้า
บางคนก็บอกเจ็ดห้าก็ได้เหมือนกันนะ
สาธุบุญด้วยละกันนะที่พี่อรชรทำให้
ส่งผลให้มีโชคลาภสมหวังดังใจใดก็คือขอให้พี่อรชรมีงานเยอะ
สร้างเสียงหัวร้อยกับ เอฟ ซี ตลอดไปนะคะ
สาธุค่ะ แล้วคือต้องบอกว่าพี่อรชรเนี่ยยิ่งมูยิ่งปัง
เราอ่านข่าวเขาอยู่ตลอดเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

เหมือนกับนักร้องลูกทุ่งสาวคนนี้ค่ะ
โบซุปเปอร์วาเลนไทยล่าสุดชีไปมูอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะไปกับแฟนนุ่มนักดนตรีเลยจ้าควงคู่กันไปเลย
คือเขาไปเล่นคอนเสิร์ตที่วัดเพชรปฐุมวันจังหวัดนครราชศรีมา
ไปทั้งทีเนาะนอกจากจะได้งานได้เงินแล้วเนี่ย
ก็ไปทำบุญไหว้พระขอพรเสริมความปัง
คือที่นี่เนี่ยนะเขาว่ากันว่าใครที่มา
จะต้องมาลงฝ่ามือกับอาจารย์เข็มขอแม่
ทั้งคู่ก็ไม่พลาดค่ะทำการลงอัคระเสริมความปังที่ฝ่ามือทันที
คุณผู้ชมดูเอานะหลายคนโฟกัสไปที่ฝ่ามือของสาวโบ
ที่ลงอัคระแล้วดูที่มือหลายคนบอกว่าเฮ้ย
มันมีตัวเลขที่คล้ายกับเป็นเลขไทยอยู่
มีทั้งเลขห้าเลขสี่เลข

เจ็ดเหรอ ใช่ค่ะตัวตัวเล็ก
ล็กด้านบนเลขห้าเมื่อสักครู่อะค่ะ

สาวโบเนี่ยเขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า

ก็เพื่อเพิ่มความเมตตามหานิยม
เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ผู้ใหญ่รักและเมตตานั่นเอง

อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคุณผู้ชมนะ

นะคะพูดถึงเรื่องเมตตาแล้วก็ความนิยม

ต้องใช้คำนี้นะคะ น้องปายปายโอริโอค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็บินกลับมาจากฮ่องกงนะคะ หลังไปไหว้
แล้วก็ขอพรเสริมความปังมาค่ะ

ต้องบอกว่าทริปนี้นะคะไปกับเพื่อนนี่

ซึ่งพอถึงไทยปุ๊บนะคะเครื่องแลนดิ้งปุ๊บ

ซึ่งน้องปลายนะคะเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังว่า
พี่ผมไปมูที่ฮ่องกงมา
เป็นครั้งแรกที่เดินทางไปที่นี่เลยนะคะ
แล้วก็จัดเต็มขอพรทั้งเจ้าแม่กวนอิม
เทพสามตาองค์พระใหญ่แล้วก็อีกมากมายค่ะ
การไปครั้งนี้นะคะน้องปลายบอกด้วยนะคะว่า
กลับมาแล้วรู้สึกว่าได้รับพลังมาแบบเต็มเลย
ลุยงานเพื่อแฟนแบบเต็มเพียบอัดแน่นค่ะ

มูเตลูไกลถึงฮ่องกงมาขนาดนี้
ขอพรเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ

งานนี้น้องบอกกับพี่รถเบนท์นะคะว่า

แล้วก็ขอพรเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ค่ะ

แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะใครไม่เห็นแต่เราแฟน
เราและแฟนคลับนะคะเห็นความตั้งใจของน้อง

ก็ถือว่าไปมูเตลูที่ฮ่องกงครั้งแรกเลย
ไปตามวัดต่างไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่กวนอิม
หรือวัดวัดที่เป็นกังหัน
เขาบอกว่าไปขอเรื่องโชคลาภ

ใช่ครับกับองค์เทพสามตาด้วย

พี่แฟนคลับด้อมนุ๊กปายเขาชอบ

คือเราไปนับถือพระพิคเนต

เราก็เออใช่แล้วก็แบบว่า

เราจะเป็นคนแรกเลยที่ร่วม
เราก็เลยศรัทธาที่มาอยู่ตรงนี้ได้ก็

โอ้โหนะคะน้องปลายปลายว่าน่ารักแล้วแฟนคลับน่ารักยิ่งกว่า

เนี่ยไม่ได้แค่มูที่ต่างประเทศนะคะ เมืองไทยก็ไหว้เช่นเดียวกันค่ะ ท้าวเวสสุวรรณองค์พญานาคเนี่ยไปทุกที่ เ ชื่อว่าหลังจากนี้นะคะ จะยิ่งปังยิ่งกว่าเดิม ค่ะ เออ